โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อเรื่องคนแบบเนื้อหอมไหม
ช่วงเรียนจบช่วงจะแต่งงานต้องระวังให้ดีเรื่องของอุบัติเหตุ
ชายหญิงคู่นี้กำลังจะแต่งงานกันครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าผู้ชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
แต่ไอ้แหวนแต่งงานที่ติดอยู่กับมือผู้ชายเนี่ยหายครับ
ฝ่ายหญิงบอกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเหลือเกิน
ถ้าใครเจอใครเห็นใครเอาไปขอคืนได้ไหม
นี่แหละครับเรื่องราวของคู่นี้ครับ
ที่วัดใหม่สะประทุมจังหวัดนครราชศรีมาครับ
มีพิธีชาปนกิจนายวสิทธนันนพลักษมี
อายุยี่สิบห้าปีเขาเป็นชาวอำเภอโชคชัย
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตะบนนาป่า
สี่แยกทองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีฮะ
แฟนสาวของผู้เสียชีวิตคือนางสาวพันธิพาเริงสุคล
มาร่วมงานชาปนกิจด้วยความโศกเศร้า
ทั้งคู่วางแผนจะแต่งงานกันปีหน้านะครับ
นางสาวพันธิพาเล่าบอกว่าเธอกับแฟนเนี่ยถูกรถเฉียวชน
เธอเองก็เจ็บแฟนตอนแรกสาหัสนะครับ
วันนั้นนะครับกู้ภัยช่วยปั๊มหัวใจ
สังเกตว่าทรัพย์สินทุกอย่างที่ติดตัวแฟนอยู่ยังครบ
แล้วก็แยกย้ายกับแฟนนะครับแฟนแฟนถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชนบุรี
ส่วนเธอเนี่ยอยู่บนรถกู้ภัย กู้ภัยยังให้เธอดูภาพถ่ายทรัพย์สิน

แฟนใส่อยู่ที่นิ้วกลางข้างซ้ายยังอยู่นะ
เมื่อถึงโรงพยาบาลก็ทราบว่าแฟนเสียชีวิตครับ
แล้วก็โรงพยาบาลนำสร้อยคอมาคืนให้
แต่แหวนทองน้ำหนักหนึ่งบาทไม่อยู่ครับ
สอบถามทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่เห็นแหวน
นางสาวพันธิพาบอกว่าแฟนของเธอใส่แหวนแน่นมากนะ
เพราะยังแบบคือที่นิ้วมันยังเป็นรอยแหวนอยู่เลย
ต้องมีคนถอดไปแน่นอนนะครับเธอบอกว่าขอคืนเถอะ
อย่างที่นำเรียนฮะมันมีคุณค่าทางจิตใจเหลือเกินครับ
เขาขึ้นรถกู้ชีพของโรงพยาบาลไปแล้ว
หนูไม่ได้ไปกับเขาเพราะหนูอยู่ในรถกู้ภัยอีกคันหนึ่ง
ไปถามกับทางโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลบอกว่าไม่เห็นแหวน
แต่ภาพจากสื่อที่พี่กู้ภัยเขาพยายาม
ตอนที่เขามัดตัวแฟนแล้วที่เตรียมจะยกขึ้นรถ
แหวนวงนั้นยังอยู่ หนูต้องการแหวนวงนั้นคืน
มันเพราะว่ามันเป็นแหวนแทนใจของหนูสองคน
ที่จะเอาไว้แต่งงานกัน แต่มันเกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน ที่มันต้องเป็นแบบนี้ ก็นี่แหละฮะแฟนสาวบอกว่าขอแค่ของคืนครับไม่ติดใจจะเอาเรื่อง
อะไร ค่ะของมีคุณค่าทางใจนะคะ